ตามสถานการณ์น้ำกันหน่อยโดยเฉพาะใต้แม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
ลงมานะฮะก่อนที่จะออกสู่อ่าวไทย
ปรากฏว่าตอนนี้นนทบุรีแฉะแฉะแล้วครับ
ระดับน้ำสูงขึ้นนะฮะเทศบาลเนี่ยเร่งเสริมกระสอบทราย
เพื่อป้องกันน้ำท่วมขณะที่เกาะเกร็ด เกาะเกร็ดที่อยู่นอกแนว
ป้องกันน้ำท่วมเนี่ยครับพระสงฆ์เนี่ยนะฮะท่านต้องลุยน้ำบินทบาทแล้วล่ะ
ไปดูภาพที่เกาะเกร็ดกันนะครับคุณผู้ชมครับ
จังหวัดนนทบุรีนะฮะมีสุนัขเดินลุยน้ำ
อันนี้เกาะเกร็ดสัญลักษณ์นะฮะโอ้โหนั่นเสาประตูฟุตบอลใช่ไหมนะ
นะฮะโอ้โหน้ำมาสูงจริงนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยพระท่านออกบินทบาทนะครับก็ต้องลุยน้ำกันแล้ว
เพราะลักษณะของเกาะเกร็ดนะครับเป็นพื้นที่ต่ำและถูกน้ำล้อมรอบ
นี่ฮะที่ผมบอกนะครับลุยน้ำแล้วพระนะครับ
ไม่มีแนวเขื่อนป้องกันน้ำครับจึงถูกน้ำเอ่อเข้าท่วมตั้งแต่หมู่ที่หนึ่ง
ถึงหมู่ที่เจ็ดเลยมีระดับน้ำสูง สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
การเดินเท้าเข้าออกก็เลยต้องลุยน้ำแบบนี้แต่ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำหลายคนที่นี่
เขาคุ้นชินกันแล้วครับปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้
ก็จะใช้ชีวิตได้ตามปกตินี่นั่งสล่อเลยลูกพี่ ครับ
นะฮะคือผู้ชายคนนี้เขานั่งทอดอารมณ์ชื่นชมบรรยากาศน้ำไหลเย็นนะครับ
แล้วก็อัดคลิปยิ้มแป้นเลยบอกว่ายิ้มสายชิว
นั่งชิวๆกลางสายน้ำเกาะเกร็ดบ้านเรามาเล่นน้ำกันได้นะครับ
มีสองรอบรอบเช้ากับมืดครับอ้าวไอ้สองรอบนี้หมายความว่ายังไง
คือระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนนทบุรี
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ ขออภัยครับ
ช่วงค่ำก็คือทุ่มหนึ่งระดับน้ำนี่สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เหนือระดับน้ำทะเลนะครับแล้วก็ทำให้มีน้ำล้นเข้าท่วมพื้นที่รุ่มต่ำ
แม่น้ำเจ้าพระยานอกแนวป้องกันน้ำท่วมมีบ้านเรือประชาชนได้รับ
ผลกระทบประมาณ ห้าพัน หลังคาเรือนทีเดียวนะครับแล้วก็บางจุดเนี่ย
น้ำยังล้นแนวกระสอบทรายเข้าทั่วพื้นที่ภายในเล็กน้อยเหมือนกัน
มาทำกระสอบทรายนะครับเสริมแนวกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม
ตลอดแนวริมเขื่อนท่าน้ำนนหน้าสารกลางจังหวัด
นทบุรีหลังเก่านะฮะแล้วก็ตามแนวถนนนนทบุรีหนึ่ง
ตั้งแต่หน้าสพเมืองนนทบุรีไปเลยจนถึงหน้ากรมราชธรรม
รวมทั้งแนวชุมชนริมถนนพิบูลสงครามระยะทางรวมสิบกิโลเมตร
แล้วก็จะเร่งสูบน้ำออกนะครับแล้วก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่
เฝ้าแนวกระสอบทรายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะนี้เทศบาลนครนนทบุรีนะครับวางกระสอบทรายไปแล้วประมาณ แปดหมื่น ใบ
ยังเหลือกระสอบทรายอีกประมาณ สองหมื่น ใบแต่แต่นิ่งนอนใจไม่ได้
เขาสั่งกระสอบทรายมาเพิ่มอีกหนึ่งแสนใบเลยนะครับ
เพื่อเตรียมรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ครับ ดีแล้วครับ